คุณย่าของเด็กชายวัยแปดขวบ

พาหลานชายวัยแปดขวบไปที่ตลาด

แล้วตลาดนัดเขามีสไลเดอร์บ้านลม

ปรากฏว่าน้องผู้ชายอายุแปดขวบ

ได้รับบาดเจ็บเขาก็เลยฝากข่าวนี้

นี่ค่ะนี่คือที่เกิดเหตุนะคะ

น้องแปบเทศบาลเมืองบุรีรำ

กู้ภัยพอได้รับแจ้งข่าวก็

ว่าน้องเจ็บตรงไหนเป็นอะไรบ้าง

เรื่องต้นพบว่าเส้นเอ็นข้อเท้าของน้อง

แล้วก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลศูนย์บุ

ก็คือนางนงอายุห้าสิบห้าปีเล่าบอกว่า
คือทุกครั้งที่พาน้องมาที่ตลาดแห่งนี้
หลานชายก็จะชอบเล่นสไลเดอร์บ้านลม
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
กระทั่งเมื่อวานคาดว่า
ตอนที่น้องอยู่ด้านบนสุด
แล้วก็ค่อยสไลด์ลงมาด้านล่างเนี่ย
ชนเข้ากับเด็กที่เล่นกันอยู่
ก็เลยลื่นไหลตกลงมาทับกันจนได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยฝากเตือนข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
ให้ผู้ปกครองพ่อแม่ระมัดระวัง
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันแบบนี้

ที่น้องเจ็บไม่สาหัสไม่รุนแรงมากนัก
อีกหนึ่งคนที่เราไปพูดคุยด้วยเจ้าของสไลเดอร์บ้านลม

เด็กที่บาดเจ็บมาเล่นสไลเดอร์บ้านลมแบบนี้เป็นประจำ
ส่วนใหญ่ก็เล่นแบบเหมารอบครั้งละห้าสิบบาท
แต่ช่วงที่เกิดเหตุมีเด็กเล่นอยู่ไม่เยอะนะ

สาเหตุน่าจะมาจากช่วงที่เล่นสไลเดอร์
คงเกิดการกระแทกกันกับเด็กคนอื่นก็

หลังจากนี้ก็จะเก็บข้าวของ
แล้วก็เก็บเสร็จก็จะแวะไปเยี่ยมน้องที่ได้รับบาดเจ็บด้วย